หลังจากที่เจ้าตัวออกมายอมรับตรงนะคะว่า

ในวงการบันเทิงของบอยปกรณ์ที่อยู่มาเลยนะ
ปกติเขาจะไม่ตอบอะไรแบบชัดถ้อยชัดคำแบบนี้
ออกมายอมรับตรงว่าแจกขนมจีบสาวเฟย์อยู่ค่ะ
เรื่องของเรื่องนะคะก็มาจากที่เนี่ยมีคนเห็นบอยควงน้องเฟย์เนี่ย
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็หวานมุ้งมิ้งกันจนชวนสงสัยค่ะ

บอยบอกว่าผมไปกันจริงค่ะพี่
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วเกี่ยวกับน้องเฟย์
คือบอยบอกเองนะคะว่าตอนนั้นรู้สึกไม่ชอบคำตอบตัวเองเลยอะ
พูดตรงเหมือนแทงกั๊กเหมือนไม่ชัดเจนค่ะ
วันนี้บอยก็ได้เจอพี่นักข่าวเลยขอเปลี่ยนคำตอบใหม่ละกัน
แล้วก็บอกเลยว่าผมชอบเฟย์ครับ
คุณคุยกันได้มา สองสาม เดือนแล้ว น้องเป็นคนน่ารักจิตใจดีมีความเป็นผู้ใหญ่

แม่รู้แม่ถามด้วยแม่เชียร์

คือตั้งแต่อยู่วงการมาเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรกแหละ

ด้วยส่วนตัวเองเลยพอมาดูดูคลิปสัมภาษณ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออก็นิดนึงเหมือนกันนะรู้สึกแบบไม่รู้สึกพอดูแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับที่ตัวเอง
ตอบไปเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยตอบใหม่ได้ไหมตอบ

แต่ว่าแต่ว่า
ผมก็ชอบเฟย์ครับแล้วก็จีบน้องเขาอยู่ครับ
เฟย์เขาก็เป็นคนเป็นคนน่ารักครับก็นิสัยดี
พอได้รู้จักมากขึ้นพอได้คุยมากขึ้นอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าเออคุยกันถูกคอดีแล้วเขาก็เป็นคนจิตใจดี

ดูไปไม่เป็น นิ้วไปเลย
จะสังเกตได้ไหมเนี่ย
เมืองต้นแม่เขาก็บอกว่าเฟย์เขาก็น่ารักดี
เขาก็มีถามบ้างครับว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างนี้คือ

แล้วตอนที่สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยมือพันกันเลยนะ

คือเมื่อเช้าเราก็ไปส่องในไอจีของน้องเฟย์คุณผู้ชมว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าน้องเฟย์เนี่ยเขาลงสตอรี่เขาเป็นนางเอกเอ็ม
เพลงนี้ อยากให้ดู เอ็ม วี เต็มๆคุณผู้ชมชื่อเพลงว่าตกหลุมรักรอบที่ร้าน คือน้องเฟย์ น่ารักมากสวยมากอะ คือหลายคนชาวเน็ตก็แซวว่าเอ๊ะ เออโอ๊ยเข้ากันเลย อะ อืม
ตีกอล์ฟแล้วก็มีผู้ชายมาแอบหลงรักแล้วคือน้องสดใสมากจริงๆนะคุณผู้ชม คือถ้าเป็น แฟนกันเราเชียร์เลยนะคะเพราะว่านั่นแหละค่ะใครหลายคนก็อยากให้บอยมีแฟนนะคะ โอ้น่ารักอะ ใช่ ใช่ เอาจริงๆนะเห็นน้องเฟย์พัฒนาการความสวยขึ้น เยอะ มาก แล้วหลายคนทักผิด บอกว่าเฟย์เนี่ยคือแก้ว นี่ ไงสวย เนี่ยสวยมากอืม
พอเขาเข้าไปคอมเมนต์ว่าคนนี้แต่งงานแล้วนี่คนนี้ไม่ใช่แก้วนะ
แก้วเนี่ยแต่งงานกับโทนี่คนนี้ยังไม่มีแฟนนะจ๊ะยังโสด
ใช่รอลุ้นนะคะว่าเขาจะจีบสำเร็จหรือเปล่า

อยู่วงการบันเทิงมาตั้งนานก็เพิ่งเห็นบอยปกรณ์เสียอาการก็
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะรอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ